เรียนเป็นการจัดขึ้นมาจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เป็นการจัดแข่งขันรถทางการเกษตรหรือรถอีแตนนี่เอง
จุดประสงค์ก็คือ สร้างความสามัคคีนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพแล้วก็ไปดูความเร็วกันหน่อยนะคะครับ

กำลังหาอยู่ว่ามีภาพเข้าพิษและเปลี่ยนล้อหรือเปล่า

ก็เป็นภาพนะคะของการแข่งขันเจ้าความเร็วสี่ล้อเกียร์หรือว่ารถรถอีแตนค่ะ
ซึ่งรถฝ่ายสีน้ำเงินหลังจากออกจากจุดปล่อยตัวก็เกิดเพลาหักนะ
นี่เป็นภาพของอุบัติเหตุทำให้เสียการควบคุมจนรถนั้นวิ่งข้ามเลน
เกือบพุ่งชนรถคู่แข่งแต่ว่าโชคดีที่เร่งความเร็วแล้วก็หลบได้ทัน
สร้างความสนุกสนานแล้วก็หวาดเสียวให้กับผู้ชมอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
กิจกรรมนี้มีขึ้นในงาน เจ็ดสิบเจ็ด ปีโรงเรียนสุเหล่าแครายรำลึก
ในตำบลบางน้ำเปรี้ยวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
โดยจัดให้มีการแข่งขันเจ้าความเร็วทั้งรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
อีแตนแล้วก็รถไถนานล้อเหล็กหรือว่าไอ้จิ้งเหลน
ระยะทางแข่งขันนี่ก็ สี่ร้อย เมตรเป็นทางตรงนะคะ ครับ
ก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วว่างเว้นจากการทำนาค่ะ
ก็จัดการแข่งขันเพื่อสร้างความสามัคคีให้คนในชุมชน
และพื้นที่ใกล้เคียงก็มาร่วมแข่งขันกันนะคะ